ผู้กำกับกลุ่มงานสอบสวนสพจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย

ชนชาวไทยภูเขาเสียชีวิตสองคนเหมือนกัน

ที่ตำรวจภูทรแม่ปิงแต่ว่า
เขาไม่ยอมรับว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยใครเป็นคนขับ

คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เขาไปเกี่ยวกันก่อน

แล้วรถกระบะคันนี้ทับไปเลย
ครับคือรถคันนี้ชื่อเป็นของผู้กำกับ
แต่เขาไม่ยอมบอกว่าวันที่เกิดเหตุใครเป็นคนขับ

คือหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่ได้แสดงตัวทันทีเนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตก็พยายามที่จะส่งข้อมูลกันต่อ
เพื่อที่จะตามหารถกระบะคันนี้นานพอสมควร
แล้วญาติของผู้เสียชีวิต
ก็ไปร้องคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

เพราะว่าตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุ

หนึ่ง คดีก็ไม่คืบ
สองเรื่องพยานหลักฐานต่างก็ไม่ได้เก็บรวบรวม
ญาติของผู้ตายต้องไปหาหลักฐานเอง
แล้วผู้ตายเป็นเด็กชาวไทยภูเขาด้วยไง
ตำรวจภูทรแม่ปิงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

พันธุ์ตำรวจเอกสรโชธบุญวิเศษ
เป็นผู้กำกับงานกลุ่มงานสอบสวนตำรวจภูทรเชียงใหม่เนี่ย
เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนแล้วเมื่อวานครับ

เป็นผู้ครอบครองรถกระบะโตโยต้าสีดำ
ทะเบียนผอพึ่งบใบไม้แปดแปดหนึ่งหนึ่งจังหวัดเชียงใหม่จริง
ซึ่งรถคันนี้ไปปรากฏในคลิปวิดีโอ

เพราะไปทับเด็กสองคนเสียชีวิต

แล้วก็ไปทับร่างเด็กสาวสองคนเสียชีวิต
ก็คือนางสาวกฎชกรลำทานสาธิธรอายุสิบหกปี
แล้วก็เด็กหญิงจันจิลาเหล่าหมู่อายุสิบสองปีเสียชีวิต
ซึ่งทั้งคู่เป็นชาวเขาเผ่าลาหู
โดยเหตุเกิดบนถนนสายสมโพธิเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีอำเภอเมือง
เมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ทางพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาแก่

หรือแจ้งเหตุแสดงตนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ทันที
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุพอเกิดแล้วปุ๊บเนี่ย
คนขับรถคันนี้ก็หนีหายไปเลย

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสรโชธระบุว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนขับรถคันนี้นะครับ
และไม่ขอให้การใดในชั้นของการสอบสวน
โดยจะไปให้การในชั้นศาลเพียงเท่านั้น
แต่ว่าต่อมาเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกสุรโชธก็ให้ญาติ
นำรถกระบะคันที่เกิดเหตุไปมอบให้กับพนักงานสอบสวน
เบื้องต้นตรวจสอบพบว่ากันชนหน้าด้านซ้ายมีรอยถูกชนอย่างแรง
ซึ่งตำรวจก็จะแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบหาร่องรอยการชน
เพื่อประกอบสำนวนคดีก่อนจะสรุปเสนอให้กับอายการพิจารณาต่อไปนะครับ